คุณผู้ชมครับจำกรณีของคุณยายเปียงคุณยายวัยเจ็ดสิบสองปี
ที่ท่านเป็นผู้พิการอมพลึกได้ไหม
คุณยายเปียงถูกผู้ชายคนหนึ่งนะมาชิงเงินที่บ้านไป สองหมื่น กว่าบาท
คุณยายบอกว่าเป็นเงินที่เก็บมาทั้งชีวิต
เป็นเงินจากเบี้ยคนชราและคนพิการ
และทีนี้สามชีวิตในครอบครัวของยายจะทำอย่างไร
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
ท้ายที่สุดตำรวจภูทรสตึกจังหวัดบุรีรำ
สามารถที่จะตามรวบโจรใจร้ายรายนี้ได้แล้วนะครับ
ก็คือนายบัญชาวงแก่นอายุ สามสิบหก ปี ชาวอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำ
ถูกชุดสืบสวนตำรวจภูทรสตึกนำตัวมาสอบปากคำที่โรงพัก
หลังจากตำรวจสามารถแกะรอยตามหาเบาะแสจากภาพวงจรปิด
กระทั่งตามจับกลุ่มตัวนายบัญชาได้ที่กระท่อมท้ายหมู่บ้านนะครับ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
นายบัญชาได้ไปก่อเหตุชิงทรัพย์เงินสด สองหมื่น บาท
จากนางเปียงศรีสลวยหรือว่าคุณยายเปียงอายุเจ็ดสิบสองปี
ซึ่งเป็นผู้ป่วยอมพลึกนะครับ
ซึ่งเงินทั้งหมดคุณยายเปียงเก็บสะสมมาจากเบี้ยผู้พิการ
แล้วก็เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมาตลอดชีวิตเลย
คุณยายเปียงเคยเล่าให้ฟังนะในวันเกิดเหตุช่วงสาย
คุณยายเปียงก็ไป พักผ่อนไปนั่งเล่นอยู่บริเวณข้างบ้านคนเดียว
จากนั้นมีชายอายุประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบห้า ปีขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วก็ทำทีทำท่ามาถามหาสามีของยายเปียง
ก็คือถามตาตาไปไหนล่ะยาย
ยายก็บอกอ้าวตาไม่อยู่ออกไปเลี้ยงวัว
และชายคนนั้นก็อ้างว่าเดี๋ยวจะเอาข้าวเปลือกมาให้
ยายก็งงนะว่าเป็นข้าวเปลือกอะไรวะ
ยายสั่งไว้หรือเปล่าหรือตาสั่งไว้หรือว่ายังไง
ที่ผู้ชายคนนี้จะออกอุบายบอกว่า
ยายขอกินน้ำหน่อยดิหิวน้ำ
ยายก็ใจดียายบอกเอ้าไปตักเอาเองที่โอ่งในครัวนู่น
ปรากฏว่าคนร้ายเข้าไปในบ้านเข้าไปในครัวและออกมา
และยายก็เดินถือไม้เท้าเดินตามไป
ปรากฏว่าคุณกระเป๋าเงินของยายถูกผู้ชายคนนี้เอาไป
ยายก็พยายามที่จะดึงกระเป๋าคืนนะ
แต่ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยก็ดึงกลับไปได้เพราะยายสู้แรงไม่ไหวนะฮะ
เรื่องต้นผู้ก่อเหตุคือนายบัญชา
ถูกจับแล้วนะฮะสารภาพว่าก่อเหตุจริงแต่ไม่ได้เจตนา
แล้วก็อ้างว่าอยากได้เงินไปจ่ายค่าไฟให้กับแฟนสาว
ก็เลยอารมณ์ชั่ววูบแล้วครับลงมือก่อเหตุในวันดังกล่าว
พร้อมบอกอีกว่ารู้สึกสำนึกผิดแล้วก็อยากจะขอโทษคุณยายเปียง
แต่ตำรวจบอกว่าไม่ปักใจเชื่อเพราะว่าเมื่อตรวจปัสสาวะของนายบัญชา
เพราะว่ามีสารเสพติดในร่างกายก็เลยคาดว่าน่าจะขโมยเงิน
เพื่อนำไปซื้อยาบ้ามาเสพมากกว่านะครับ
หลังสอบปากคำเสร็จแล้วตำรวจก็นำตัวนายบัญชา
ส่งดำเนินคดีในข้อหาชิงทรัพย์ต่อไปนะครับ